ไม่ว่า งานการตัวเองก็ดีอยู่แล้วนะฮะ ขอบคุณครับ

นั่นหมายถึงการบริหารชีวิตที่ดีมากๆ

เลย เปิดเลย เปิดเลย เปิดเลย ผมกำลังจะ คิดอย่างนี้ครับ ว่าจริงๆอะ ปฏิเสธ

แล้วก็ ให้ เชอรี่ให้ใบตองได้สัมผัส เอาเห รอ
ถึงมิติ ต่างๆด้วย โอ้โห
ครับเพราะว่าการ ดูเพียงภาพเนี่ย เอาอย่างนี้นะคะ

จับแล้วพูดถึงบรรยากาศของ

อย่า รอช้าค่ะ เริ่ม ค่ะ โอ้โหเอาแล้ว เอาแล้ว อ่าไหนไหน เปิดไม่ไม่ โอ้ย นัดอย่าลืมใส่กระเป๋ากลับ มาฝากนะ
ไม่เปิดดูซิกแพคดิ ครับ ใจเย็นๆลูก เปิดได้ไหม

เอามือเข้าไปดีกว่าครับ อ่าอ่าอย่าเพิ่ง

นัดรูดลงได้แต่อย่ารูดขึ้นพี่แมนขอร้อง
จริงมากแล้วเนี่ย เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขนลุกเลย

เดี๋ยวรายการเราจะถูกด่าเอานะฮะ ใช่ครับ อันนี้

มีรายการ บันเทิงรายการหนึ่งครับ

กับดาราทุกคนที่ ที่นางไปถึง เออ เอ

ดีมาก เจอครบทุกแผง ปัก งาน ดูปากน้องนัทนะคะ ครับ

อยากจะเข้าไปให้สัมผัสมิตินะครับ